ตามจับขโมยกันหน่อยนะคะที่สมุทรสาครค่ะในช่วงเวลาที่ห้างสรรพสินค้าใกล้จะปิด
ร้านทองใกล้จะปิดมีคนร้ายค่ะทำทีนะสวมแมสหน้ากากอนามัยอะ
ปิดบังใบหน้าเดินเข้ามาทำทีเหมือนจะซื้อทองแต่ถามว่าซื้อไหม
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อคุณผู้ชมดูใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยเดิน
อย่างใจเย็นเข้ามาเนี่ยห้าโมงห้าสิบหกนาทีมีพนักงานอยู่สองคนเป็นผู้หญิง
ก็บอกว่าเออขอดูสร้อยทองหน่อยได้ไหม อยากดูกรอบพระกับสร้อยคอทองคำหนักสามบาท
พนักงานเธอก็หยิบให้คนร้ายถือไว้หนึ่งเส้นคนร้ายก็ทำเป็นดูซ้ายดูขวาแล้วก็เออ
ขอลองดูอีกเส้นได้ไหมอะ อะพนักงานก็หยิบ อืมพนักงานก็หยิบนี่เส้นแรก ขอเส้นนั้นขอเส้นนั้น
เส้นแรกก็หยิบมาให้ก็ทำเป็นโอกะน้ำหนักแล้วก็มองดูมันลายมันได้ไหมอะไรยังไง
เอาขอดูอีกเส้นหนึ่งสิอันนี้เส้นที่สองก็ดึงออกมาจากมือพนักงาน
คืออยู่ในมือแล้วสองเส้นถูกไหม หนึ่งสองสามค่ะไปแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยจ้ะ
พนักงานก็รีบวิ่งตามอะคุณคืออืม พนักงานเหมือนจะเอกใจอะ
จะฉวยแล้วมันไม่ทัน ใช่เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกับร้านทองที่ชื่อว่า
คนร้ายเลยได้ทองน้ำหนักสามบาทไปสองเส้นมูลค่ากว่าหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
พนักงานสอบสวนบอกว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเหลาก่อนหน้านี้แล้วแหละเพราะรู้ว่าเวลาเนี้ยปลอดคน
เวลาใกล้ร้านจะปิดเนี่ยค่ะก็เลยมีการรวบรวมหลักฐานเบื้องต้นเอาไว้แล้ว
เรียกพนักงานในร้านมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวแล้ว
คิดว่าอีกไม่นานคงจับคนร้ายได้อ่านข่าวขโมยทองทีไรไม่เคยเห็นใครรอดสักราย ครับ